ที่ไทยเริ่มทำการกวาดล้างทุ่นระเบิด

ล่าสุดต้องปรับแผนการดำเนินงานให้เร็วขึ้น
เพราะว่าได้ขอขยายระยะเวลาดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิด

กับอนุสัญญาออตตาว่าภายในปี สองพัน
กับพื้นที่ที่ยังคงหลงเหลือทุ่นระเบิด สี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีครับ
นี่คือระเบิดสังหารสมัยสงครามกัมพูชา
ที่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่ สาม
ทำการเก็บกู้บนพื้นที่กว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร
ในฐานปฏิบัติการช่องพริก บริเวณชายแดนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
มีทุ่นระเบิดและสัมภาวุธระเบิดที่ตกค้างรวมกว่า สองพันเก้าร้อย รายการ
ถือว่าบริเวณนี้มีทุ่นระเบิดหนาแน่น
เพราะเป็นพื้นที่สู้รบของกองกำลังสามฝ่ายในกัมพูชาเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเก็บกู้เฉพาะจุดนี้ รวมทุกขั้นตอน หก เดือน เฉลี่ยวันละ หกร้อย ตารางเมตร
ที่ล่าช้าเพราะต้องทำด้วยความรอบคอบ หากผิดพลาดคือการสูญเสียถึงชีวิต
ในประเทศไทยยังคงหลงเหลือพื้นที่ที่พบทุ่นระเบิด สิบสาม จังหวัดตามแนวชายแดนนะครับ
โดยรวมพื้นที่แล้ว สี่ร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร
อย่างพื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือป่าตามแนวชายแดน
บ้านจรัสพัฒนาอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
โดยทั้งจังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่ต้องสงสัยว่าพบทุ่นระเบิดจำนวน ยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตรด้วยกันครับ
จะแบ่งเป็นสามอำเภอตามแนวชายแดนนะครับ
ก็คืออำเภอบัวเชษอำเภอกาบเชิง

ซึ่งเจ้าหน้าที่จากหน่วยปฏิบัติการ
ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมที่สามนะครับ
ได้ทำการเก็บกู้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แล้วนะครับ

สามารถเก็บกู้แล้วก็เคลียร์พื้นที่ได้เพียงแค่
เกือบหนึ่งตารางกิโลเมตรเท่านั้น
ยังเหลืออีก ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตรนะครับ

ต้องใช้ความระมัดระวังในการประกอบอาชีพ
หรือว่าเข้าไปหาของป่าในพื้นที่เสี่ยงครับ

มีประชาชนและก็ชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่า

ส่วนอีกร้อยละยี่สิบห้านั้นเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
แล้วก็อาสาสมัครที่เข้าไปปฏิบัติงาน
ในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับ
ไทยได้ลงนามอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคล

เพื่อแสวงหาความช่วยเหลือและความร่วมมือระหว่างประเทศ
หลังอนุสัญญามีผลบังคับใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อย

ส่งผลให้ไม่สามารถดำเนินการได้สำเร็จ
ขอขยายเวลาเก็บกู้อีกเก้าปีครึ่ง
กำหนดสิ้นสุดคือเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน

ไม่สามารถปฏิบัติภารกิจลุล่วง
จึงขอขยายระยะเวลาออกไปอีก ห้า ปี

เพราะว่าอนุสัญญาเนี่ยประกาศครั้งสุดท้ายว่า
โลกจะต้องหมดสนามทุ่นระเบิดในปี สองพันยี่

เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะกวาดล้างทุ่นระเบิด

นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรให้หมดสิ้นไปภายใน ห้า ปีครับ
ถือเป็นงานยากสำหรับปฏิบัติการภายในระยะเวลาที่เหลือ

จึงต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินงานใหม่
เราปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เรียกว่าวิธีการเก็บกู้แบบดั้งเดิม
ก็คือเน้นไปที่การเก็บกู้ด้วยเครื่องมือโดยเฉพาะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้เรียนรู้ว่ามันมีเทคนิคอย่างใหม่
ที่จะใช้วิธีการสำรวจ
การทำงานในช่วง ห้า ปีต่อไปเนี่ยเราจะเร็วขึ้นนะครับ
สำคัญไปกว่านั้นคือช่วยลดการสูญเสีย
และให้ประชาชนที่อาศัยตามแนวชายแดน

สร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนด้วยความปลอดภัย
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน